แต่ข่าวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้น่าจะเลยจุดของความหึงหวงไปแล้ว
เป็นคดีแล้วและเป็นคดีดังเพราะว่าเป็นเรื่องของคนดัง
คุณเอิญคุณเอิญอาจจะไม่ดังแต่คุณเอิญเนี่ยไปกับทนายโดบิตะ
ไปแถลงโต้ แม่น้ำหนึ่ง ไปแถลงโต้แม่น้ำหนึ่ง
แล้วจะยื่นฟ้องหย่ากับสามีแล้วจะขอเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรด้วย
ล้านบาทครับ นายกฤษดาโลหิตดีหรือว่าทนายโดบิตะเนี่ยนะครับ
ไปกับนายพานุมาตรจิตวสินกุล หรือว่าเฮียเปี๊ยก
นักธุรกิจชาวอุดรธานีแล้วก็นางสาวดุสิตาแนมขุนทศ
หรือว่าคุณเอิญเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายพงศธร

มาร่วมกันแถลงข่าวเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ระหว่างแม่น้ำหนึ่งนางสาวพิรดาธนโชจินดา

เกี่ยวกับกระแสข่าวที่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนายฟิล์ม

คุณผู้ชมคงพอจะได้เห็นข่าวไปบ้างแล้ว
นางสาวดุสิตาหรือว่าเอิญเปิดใจ
ว่าการออกมาครั้งนี้จำเป็นต้องปกป้องสิทธิ
ของการเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย
และเรียกร้องสิทธิให้แก่ลูกน้อง

และเรียกร้องสิทธิให้กับลูกทั้งสองคนที่ยังเป็นเด็ก
ที่เข้ามาช่วยเธอกับลูกทั้งสองคน

สิ่งที่ถูกกระทำคืออะไร

เป็นสิ่งที่ภรรยาทุกคนโดนกระทำและตกอยู่ในสถานะนี้
ต้องออกมาปกป้องสิทธิของตัวเอง
ซึ่งตั้งแต่ทราบเรื่องก็เจ็บปวดและซ่อนน้ำตาไว้ไม่ให้ลูกเห็นครับ
ก็มาเพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็ปกป้องลูกสาวค่ะ
เขาพากันมาในหมู่บ้านบ้างอะไรบ้าง ขี่รถมาด้วยขี่รถมาในหมู่บ้านด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือทั้งที่เราก็ยังไม่ได้หย่ากันทำไมก็ถึงต้องทำกันขนาดนี้ค่ะ
บอกว่าไม่อยากให้เหมือนไม่อยากให้หนูยื่นฟ้องค่ะฟ้องไปไงหนูก็แพ้
หลักฐานหนูไม่พี่ได้เห็นหมดแล้วไม่น่าจะเพียงพอ
ฟ้องไปหนูแพ้หนูก็ต้องติดคุกอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้เขาแบบพูดความออกมาพูดความจริงนะคะกับสิ่งทุกคนที่เจอกระทำค่ะ
ก็ต้องอยากลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองค่ะ ที่กับสิ่งที่เขาก็ทำกับพวกเรา
เธอบอกว่าเธอตัดสินใจแล้วนะที่จะยื่นฟ้องหย่าสามี

เลขด้วย แล้วเธอจะขอเป็นผู้ดูแลลูกทั้งสองคน อืม
แต่เพียงผู้เดียวด้วย นะฮะจะเป็นจะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกทั้งสองคน
ด้านเฮียเปี๊ยกเฮียเปี๊ยกเนี่ยเป็นนักธุรกิจชาวอุดรธานี
ก็เล่าบอกว่าได้รับคลิปเสียงที่เป็นหลักฐานสำคัญ
เกรงว่าจะถูกคุกคามก็เลยออกมาปกป้องและจะต่อสู้
ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายตลอดทั้งค่าทนายให้กับคุณเอิญ
ขณะที่ทนายโนบิตะระบุว่าวันนี้จะเป็นการยื่นฟ้องคดี
โดยนางสาวดุสิตาจะยื่นฟ้องนายพงศธรคงเพชรศักดิ์หรือว่าฟิล์ม

นางสาวพิรดาธนโชติจินดาเป็นจำเลยที่สองต่อศาลเยาวชนและครอบครัวนครราชสีมา
เพื่อฟ้องหย่าและเรียกค่าทดแทนและค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร
โดยจะฟ้องเรียกค่าทดแทนจากนางสาวพิรดาจำเลยที่สองเป็นเงิน สามแสน บาท
และเรียกค่าอุปการะเลี้ยงเลี้ยงดูแก่บุตรทั้งสอง จากนายฟิล์ม
จำเลยที่หนึ่งคนละ ห้าพัน บาทจนกว่าบุตรทั้งสองจะบรรลุนิติภาวะ
ในกรณี สอง ล้านบาทมาจากไหน สอง ล้าน สองล้านบาทนี้เป็นค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรทั้งสองคน
ซึ่งหากคำนวณจากยอด ห้าพัน บาท แล้วคิดคำนวณจนกว่าบุตรผู้เยาว์ทั้งสอง
จะบรรลุนิติภาวะก็นี่แหละครับจะตกตกอยู่ประมาณสองล้านบาทนี่แหละฮะ